เช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะมาอัปเดต
เรื่องของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการลงทุน
อย่างที่เห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ
ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นนักลงทุนเองก็ต้องมีข้อมูล
แล้วก็ต้องฟังจากทั้งสองท่านนี้ค่ะ
คุณธนรัฐอิสระกูลผู้จัดการสายงานวิจัย
และคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ในช่วงของครอบครัวบัวหลวงสวัสดีค่ะ

สัปดาห์นี้ถือเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่มีประเด็นทางเศรษฐกิจ
ที่นักทุนต้องติดตามอีกมากพอสมควรนะครับ

แล้วก็พฤหัสนะฮะจะเป็นของทางเฟสทางอเมริกานะครับ
ที่จะมีการเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยนักทุนส่วนใหญ่รวมถึงผู้เชี่ยวชาญต่าง
ก็มองว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ที่จะมีตัวนี้กลับกันคือว่านักทุนคาดหวังว่าจะเห็นมาตรการ
ส่วนภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้
ผมเมื่อวานตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าก็รู้สึกว่ายังบวกลบไม่ค่อยมากนะครับพี่เอก
แต่ว่าพอตกบ่ายปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามีแรงขายเข้ามาในหุ้นกลุ่มพลังงาน นะครับส่วนนี้น่าจะ แน่นอนว่าหุ้นกลุ่มพลังงาน
ปกติก็จะขึ้นลงตามราคาน้ำมันในตลาดโลกนะฮะ
ยวนะครับ ส่วนนี้มุมมองของราคาน้ำมันในตลาดโลกพี่เอก

ก็เดี๋ยวขอมาสรุปภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก่อน
เมื่อวานนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงมา

แต่ว่าหุ้นที่เป็นตัวที่ดึงดัชนีให้มีการปรับตัวลงมา
อย่างที่น้องมาร์ทบอกไปนะฮะจะเป็นหุ้นในกลุ่มของพลังงานนะครับ
อยู่ที่ประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์กว่า
ถ้าติดตามข่าวตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าจำนวนแท่นขุดเจาะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ดิบเบรนท์เนี่ยปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน
ซึ่งตัวราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าลองเทียบเมื่อช่วงเดียวกันของปีนี้นะครับ
มันกรกฎาเนี่ยกับปีที่แล้วเนี่ยคือปีแล้วน่าจะประมาณสักหกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบเหรียญโดยประมาณ
ก็ลดลงมาเยอะนะครับรวมถึงซึ่งซึ่งส่วนนี้เนี่ยคิดว่าหลังจากนี้ไป
ถึงแม้ว่าตลาดจะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าหุ้นกลุ่มน้ำมันก็น่าจะเป็นตัวที่คอยกดดันตลาดอยู่อยู่เรื่อยๆถูกไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ถูกต้องครับเวลาเราดูหุ้นน้ำมันเนี่ยนะครับ
เราก็ต้องมาวิเคราะห์เกี่ยวกับในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบแล้วนะครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งนี้เราก็มีชาร์ตมาให้ดูครับ
ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยนะฮะลงมาจากระดับ ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
ปัจจุบันนี้อยู่ที่ระดับ สี่สิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรล นะครับซึ่งถ้าดูจากในแง่ของตัวชาร์ตแล้วเนี่ย ครับ
เราเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับซึ่งถ้าดูจากในแง่ของตัวลักษณะในรูปแบบในอดีตเนี่ยนะครับครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงจากช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับจนถึงเดือนล่าสุดนะฮะคือเดือนสิงหาคมนะครับ
ช่วงพฤษภาถึงสิงหาคมเนี่ยนะครับจากชาร์ตเห็นได้ชัดเลยว่าราคาน้ำมันในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ครับ
ก็มีการปรับตัวลงมาเช่นกันนะครับ ซึ่งเนี้ยจะเป็นกดจะเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาหุ้นน้ำมันด้วยครับ
ก็มีเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในหุ้นไทยต่อเนื่องนะฮะ ปีนี้ถ้าผมจำไม่ผิดว่าตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันนะฮะ ถูกต้องครับ
ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ด้วยนะฮะ
อย่างนี้รีวิวในส่วน คิว สอง ที่ผ่านมาแล้วก็ คิว สาม

โอเคได้ครับ เรามาดูในส่วนตัวภาพของตลาดก่อนนะครับว่า

เพราะว่าตลาดตอนนี้ขึ้นมาระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดละ
ก็เห็นได้ว่าตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ อืมครับ

คราวนี้เราต้องกำหนดกลยุทธ์แล้วว่าการลงทุนเราจะมองยังไงนะครับ
ซึ่งถ้าดูจากชาร์ตเนี่ยนะครับเราจะเห็นในแง่ของตัวชาร์ตแล้วก็ตัวเส้นแนวโน้มนะครับ
ซึ่งจะเห็นแนวรับอยู่ประมาณแถวสัก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ
ซึ่งผมมองว่าถ้าตลาดมันมีความผันผวนนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าดัชนีเนี่ยสามารถจะยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุดได้เนี่ยนะครับ
อาจจะเป็นภาพของการพักตัวนะครับ
แต่รูปแบบหลักเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นนะครับ
กลุ่มค้าปลีกปรับตัวขึ้นได้ดีมาสม่ำเสมอเลยนะครับ
แล้วก็งบไตรมาสสองก็น่าจะออกเร็วนี้

โดยสรุปโดยรวมนะครับเอาผลประกอบการของกลุ่มธนาคารก่อน
ไตรมาสสองโดยสรุปนะฮะก็ออกมาในกำไรลดลงครับ
ประมาณสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็ตัวเลขจากเรื่องของตัวอะไรต่างเราคิดว่าน่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นในไตรมาสที่สามนะครับ
ส่วนกลุ่มค้าปีกเราคิดว่าผลประกอบการยังโตดีอยู่ครับ

เพราะฉะนั้นผลประกอบการไตรมาสสองกลุ่มค้าปลีกจะดูดีทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นภาพรวมการทุนของสัปดาห์นี้ของวันนี้นะครับ
ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครจะลงทุนก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนนิดหนึ่ง
อาจจะต้องเลือกเป็นหุ้นเป็นลายกลุ่ม sector ที่สนใจอย่างค้าปลีกนะฮะ
หรือกลุ่มธนาคารในช่วงไตรมาสสามที่ผลประกอบการน่าจะออกมาดี
ก็สำหรับภาพรวมเศรษฐกิจต่างนะครับผมก็ติดตามได้กับบัวหลวง
ครอบครัวบัวหลวงนะครับ ช่วงนี้กลับไปที่คุณมิ้นครับ
ขอบคุณคุณธนรัฐแล้วก็คุณปริพันธ์ด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายคนนะ
คือต้องบอกว่าการลงทุนเป็นเรื่องของการศึกษาจริง
คนที่เพิ่งจะเริ่มต้นลงทุนอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
แน่นอนจะเป็นนักลงทุนที่เรียกว่าลงทุนได้อย่างมั่นคงแล้วก็มั่นใจด้วย
เพราะฉะนั้นติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะช่วงเช้าแบบนี้